แต่สำหรับภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงแม้ว่าจะจบลงไปแล้ว
แต่ว่าอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก
ก็คือคุณนรงศักดิ์โอสธนากรตอนนี้ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ท่านออกงานอย่างเป็นทางการ
เนื่องในสัปดาห์พระพุทธศาสนาแห่งชาติก็คือสัปดาห์นี้
โดยท่านเองได้นำข้าราชการแล้วก็ประชาชนไปถวายเทียน
เนื่องในวันอาสานหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาประจำปีนี้ค่ะ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
นำข้าราชการทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดพยาว
ไปถวายเทียนพรรษาที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง
วัดศรีอุโมงคำแล้วก็วัดรัตนาวราราม
อำเภอเมืองพยาวในกิจกรรมถวายเทียนพรรษา
ตามโครงการการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสานหบูชา
แล้วก็วันเข้าพรรษาประจำปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้นี่นะคะ
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพยาวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นค่ะ
เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัด
ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญศาสนกิจชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส
แล้วก็เป็นการเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนในสังคมไทยเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรม
แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาด้วย